เราก็อีกหนึ่งข่าวที่ต้องส่งกำลังใจเหมือนกันนะคะ
ให้สปลาวรวมถึงพระเอกคนนี้แล้วก็ครอบครัวเหมือนกันนะคะ
ส่งกำลังใจไปด้วยเช่นกันนะคะกับณเดชนคุกิมิยะค่ะ
ล่าสุดนะคะควงแขนคุณแม่แก้วค่ะแล้วก็น้องชายสุดหล่อนะ
นำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นพร้อมเงินบริจาคจำนวนนึงนะ
นำไปมอบให้กับสถานกงศูนย์ใหญ่สปปลาวค่ะ

เพื่อส่งต่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่แขวงอัตตปือและแขวงจำปาสักที่สปปลาวค่ะ
ท่ามกลางการต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองของเจ้าหน้าที่ประจำกงศูนย์นะคะ
แล้วก็เหล่าบรรดาแฟนคลับด้วยค่ะ
ก่อนหน้านั้นเราก็จะเห็นภาพหนุ่มโตโน่นะคะ

แล้วก็อัปเดตผ่านอินสตาแกรมให้เราได้ชมได้เห็นกันอยู่เรื่อยนะคะ